สกุลเงินดิจิทัลกำลังเป็นที่นิยมของนักลงทุนในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
มีผู้ที่สนใจไปลงทุนมองว่าเงินดิจิทัลนั้นเป็นการเกรงกำไรและอาจใช้จ่ายแทนเงินสดได้ในอนาคตอันใกล้นี้
แต่ว่าในประเทศไทยเงินเหล่านี้ยังมีความเสี่ยงนะครับ
แล้วก็ไม่มีการสนับสนุนให้เข้าไปลงทุนในเงินดิจิทัลเหล่านี้

ที่นี่คือร้านกาแฟในกรุงเบอร์ลินของเยอรมนี
ร้านกาแฟที่นี่ไม่มีอะไรแตกต่างจากร้านทั่วไป
แต่ตอนจ่ายเงินที่ทางร้านเปิดโอกาสให้ลูกค้าใช้สกุลเงินดิจิทัล
รวมทั้งเงินบิตคอยน์จ่ายค่ากาแฟได้
และจ่ายเงินโดยหักจากบัญชีบิตคอยน์ธุรกรรมก็เสร็จสิ้น
แม้จะดูเหมือนเป็นธุรกรรมที่ง่ายไม่ซับซ้อน
อาจเป็นความหวังของการใช้จ่ายแทนเงินสดในอนาคต
แต่ในความเป็นจริงสกุลเงินดิจิทัลยังใช้ในชีวิตประจำวันลำบาก
มีมูลค่าเกือบ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี้
จะมีน้ำมันดิบเป็นหลักประกัน
ปัจจุบัน๑เหรียญมีมูลค่าประมาณ สามแสนสองหมื่น บาท
เป็นมูลค่าที่ตกลงถึงครึ่งหนึ่งจากเมื่อเดือนธันวาคมที่แล้ว

เสียหายเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท

อาจจะเป็นฝีมือของเกาหลีเหนือ
ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความไม่ปลอดภัย
และความเสี่ยงที่ไม่มีปัจจัยที่แน่นอน
และเป็นเหตุผลให้ไทยยังไม่แนะนำให้ธนาคารพาณิชย์
ออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล
ธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ

เราไม่แน่ชัดว่ามีกลไกอะไรที่อยู่เบื้องหลัง
มีใครที่คอย ดูแลระบบนะครับดูแลเสถียรภาพ

ครับเพราะฉะนั้นก็ได้ขอให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยหลีกเลี่ยงนะครับ
จากการที่จะเข้าไปจัดทำพวกผลิตภัณฑ์
ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่า
กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาสกุลเงินดิจิทัล
ซึ่งสำหรับไทยถือเป็นเรื่องใหม่
โดยเฉพาะในด้านข้อกฎหมาย
สำหรับใช้ในการกำกับดูแลต่อไป
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน